เรื่องของตำรวจจับตำรวจกันหน่อยไหม

เออฟังแล้วมันดูจะแปลกคุณผู้ชม
แต่คนนึงเขาเป็นอดีตตำรวจค่ะ
แล้วอดีตตำรวจคนนี้ติดยาแล้วคลุ้มคลั่ง
แล้วมันจะมีนาทีที่แม่บอกโอ๊ยจับไปหน่อยเถอะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยคลุ้มคลั่งแบบนี้ประจำ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองดูว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึง

ไปถึงแล้วจะไปบุกชาร์จตัวเจรจาแบบไหน

แจมือพี่แจมือ แจมือครับ เอาเอาเลยเอา เอาเลยครับกูจำอย่างทำเอา เรียบร้อยไม่ทำ ทำเลยมึง โอ้นี่ เรียบร้อยพี่เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ยไม่ใช่ง่ายนะคะ

ก่อนคุยก่อนเจรจาก่อนมันเจรจายังไงอะเจรจานานไม่เป็นผลน่ะ
อันนี้ตอนที่นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสพนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เกลี้ยกล่อมแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับนายเจษฎาพรเรืองฤทธิ
เขาเป็นอดีตดาบตำรวจของสพบังละมุงนะคะ
เจ้าตัวคลุมคลั่งอารวาสปลาข้าวของอยู่ภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรนาจอมเทียนค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอน่ะอยู่ในสภาพนุ่งกางเกงยีนขายาว
ไม่ได้ใส่เสื้อนะคะเอ๊ะอะโวยวายอยู่ในห้อง
เจ้าหน้าที่บอกคุยอยู่นานไม่เป็นผลทำยังไงอะ
สุดท้ายเข้าชาร์จเลยดีกว่าเนี่ยกอดรัดฟัดเวียงกันอยู่แบบนั้นนะคะ
แถมนายเจษฎาพรเอาประแจที่ถืออยู่ในมือ
ตีเข้าที่แขนของเจ้าหน้าที่เข้าไปอีกนะคะโอ้เจ้าหน้าที่
อันนี้แล้วหิ้วกันมาแบบนี้ พี่ปอหิ้วกันอย่างกับเป็นปลา หิ้วกันออกมา ค่ะ
จริงคือเนี่ยรวบขาดึงกางเกงยกคือเขาโวยวายตลอดจริง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำแบบนี้ใช้เวลากว่าสามสิบนาทีนะ
เพราะจะจับตัวออกมาได้โอ้ยรอปภว่ายังไงดีไหม
รอปภค่ะของโครงการบ้านเอื้ออาทรที่นี่พี่เขาเล่าแบบนี้
พี่รอพอบอกอุ้ยคุณตำรวจนักข่าว
รู้ไหมเนี่ยชาวบ้านเนี่ยโดยเฉพาะคนที่พักอาศัยอยู่ที่เนี่ย
บ่นกันทุกคนบอกเลยว่าเนี่ย
อดีตตำรวจนายนี้ชอบเอะอะโวยวายปลาข้าวของ
บางทีวันดีคืนดีถือมีดไปเดินเคาะตามห้อง
ห้องที่มีคนอยู่อะค่ะแล้วที่ผ่านมาเขาบอก
นิติบุคคลเนี่ยกำชับเขาตลอดเลยนะ
ว่าเวลามาเข้าเวรต้องเฝ้าป้องกันห้องนี้เป็นพิเศษ
เขาบอกโอ้ที่ผ่านมาเนี่ยคอยดูแลรักษาความปลอดภัยทั่วไปก็เหนื่อยแล้ว
เอามาคอยเฝ้าห้องนี้อีกนะคะของอดีตดาบตำรวจนายนี้

นางพยอมนิยมศิลป์อายุหกสิบแปดปี

ยศดาบตำรวจเลยของสพบังละมุง
แต่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ก็เสียเลยหน้าที่การงานนะคะทั้งหมด
แม่บอกที่ผ่านมาพยายามจะพาไปรักษาไม่เป็นผลนะ
แล้วแม่เองก็ร่างกายไม่แข็งแรงโรคประจำตัวก็เยอะนะ
ถ้าเกิดว่าใครเอานายเจษฎาพรลูกชายไปรักษาได้
พาไปหน่อยเถอะช่วยแม่หน่อยนะคะ